มากนะครับไปลงร้านชาบูเลย โอ้โหลงพื้นที่
ไปดูที่ร้านชาบูนางในสาขาพระรามเก้าสี่สิบสามเนี่ย
ซึ่งต้องยอมรับเป็นร้านสาขาต้นเรื่อง อืม
พบว่าร้านต้องปิดให้บริการแล้ววันนี้ ปิดให้บริการเลย อืม
ไม่มีพนักงานอยู่ในร้านแล้วนะฮะขณะเดียวกัน
ในโลกออนไลน์ก็มีอีกหนึ่งแฮชแท็กโผล่ขึ้นมา
กรปภึกเนี่ยนะฮะได้ออกมาเล่าเรื่องราวว่า
ลุงวันเลิศเนี่ยเป็นเจ้าของต้นตำรับชาบูนางใน
คือโอเครู้สึกว่าชาบูนางในเนี่ย

เขาไม่ได้ขายคืออย่างนี้ลุงวันเลิศเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม่ใช่ไม่จังหวัดปัจจุบันเหมือนกัน
คือแกเป็นเจ้าของร้านชาบูนางใน

ทีนี้มีคนไปกินร้านแกเยอะ
แต่แกไม่ขายแต่แกให้ แกให้เลย อ๋อแกให้

เลย ให้ฟรีๆไม่เคย คิดตังค์เลย มันก็มีชาบูนางในเต็มไปหมดเลย แต่ที่น่าสงสารแกมากคือฟรีเลย อ๋อมัน ถึงไปมีชาบูนางในเต็มไปหมด
ว่าคือร้านแกเนี่ยอยู่ซอย สี่สิบเอ็ด แล้วร้านที่เกิดเรื่องเนี่ยอยู่ สี่สิบสาม ถัดไปนิดเดียวเอง ก็คือถัดไปซอย
ตอนแรกคนก็ไม่เข้าใจก็เลยไม่ไปกินร้านแกเลย
ซึ่งร้านแกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ

สมมุติคุณไม่มีอาชีพอยากจะเปิดแกจะสอนให้หมดเลย
แล้วคุณสามารถไม่ต้องมาซื้อเฟรนชายกับเขา
คุณสามารถไปเปิดร้านชาบูนางในได้เลย

เป็นคนน่ารักมาก เป็นคนน่ารักมากแล้ว คือหมูหรือเนื้อหรือเนี่ยเวลาไปกินนะ คือเวลาสั่งไปเนี่ย ฮะ ค่ะ

เขาก็ต้องออกมาขอโทษขอโทษนะฮะ
ลูกค้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่สาขาอื่น
แต่ในฐานะเขาบอกว่าฐานะเฟรนชาย

ใช่ถูกต้องไหมฮะอยากจะแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีนโยบาย อ่าเป็นแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์ที่แบบไม่ได้เงิน
คิดเงินเพิ่มกับลูกค้าที่ทานเยอะอันนี้คือ
ใช่เคยไปกินก็ไม่เคยนี่คุณแม่
พวกหนูกระเทยไปกินทีก็โอ้โห ไม่ได้หรอกคือในเมื่อทุกอย่างมันคือเขาตกลงไปแล้วถูกไหม ว่าเออ ค่ะ
เป็นคือคือบุฟเฟ่แบบเสียเงินทีเดียว
มันก็เป็นการถัวเฉลี่ยจากแบบลูกค้าที่เข้ามาในร้านแล้วก็ถัวเฉลี่ยกัน ในเรื่อง ค่ะอืม อืม
ของกำไรแต่พี่เชาว่านี้มันน่าจะแบบอ่าคนนี้เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเข้ามาเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ครั้ง มาที่ร้านเนี่ยชอบมาทานที่ร้านเนี่ยสี่ครั้ง เออเขาบอกทานแต่ กุ้ง ทานแต่เนื้อ อ๋อเหรอ ก็อร่อย ไง เขาก็ไป กินไง ก็ อร่อยไงพี่อย่างร้านเดิมที่หนูไปก็
ทานแต่กุ้งทานแต่เนื้อ ถูก ใช่นะฮะ อ้าวก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ จะเข้าไปแล้วกินแต่ผักเหรอ
มันก็ไม่ใช่เปล่า ซึ่งเอาจริง แล้วในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่า
ไปกินให้คุ้มอันนี้ถ้ามุติจะพูดจริงถูกต้องป่ะ ใช่ใช่

เราเนี่ยสมมุติจะเอาลูกหลานหรือเกณฑ์คนไปกิน

ทำท้องว่างจะได้ไปกินให้ถล่มแบบนั้นเลยนะ
อันนี้พูดจริงๆอันนี้ในฐานะที่คนชอบกินบุฟเฟ่
ไปถึงเสร็จปุ๊บสมมุติเสียแค่ค่าหัวอย่างนี้
สามร้อยมึงกินเต็มที่นะ

บุฟเฟ่ถูก ก็ใช่ไง ไม่ต้องเลี้ยงลูกน้องผม ใช่ไง

เข้าไปผมกินแบบวันนี้ผมอิ่มอะ ผมกินมาแล้วอะไรเงี้ย เออแล้ว อ่า อ่า
เสียไม่ได้ผมกินเนื้อไปแค่สองชิ้น
คิดผมครึ่งราคาได้ไหม ก็ไม่ได้ไง ไม่ได้ ก็คิดเต็ม คุณไปแล้วถูกไหมคะ
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ขอให้แยกลุงออกไปนะฮะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้พี่หนุ่มอธิบายไปแล้วว่าคุณลุงเนี่ยเขาไม่ได้ขายเฟรนชาย
เขาสอนเขาสอนจนทุกคนเจ้าของร้าน

ชาบูนางในมันมีอยู่ถึงทั่วประเทศเลย
เพราะว่าแกสอนฟรีแล้วลุงเขาก็ไม่ได้อะไรเลย
เราจะไปเจอคนดีแบบนี้ได้ที่ไหน

ทุกคนจะเข้าใจดราม่าที่เกิดขึ้นว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลุงวันเลิศเลยนะฮะ

ถามจริงคนไปกินบุฟเฟ่ก็อยากกินให้คุ้มใช่ป่ะ

จะให้นั่งกินผักกับลูกชิ้นจะไปกินบุฟเฟ่ทำไมคะ

สรุปที่ฟังมาเรากินบุฟเฟ่แบบผิดไปตลอดใช่ไหมคะ

กินถูกแล้วค่ะแต่ตอนนี้เขากำลังแบบว่า

ผมบอกได้เลยว่ามันไม่กล้ามาเอาเปรียบแบบนี้

ไม่คือไม่อย่างนั้นเขาต้องมีข้อตกลงเอาไว้เลยคือเขียนเอาไว้ให้มันชัดเจนถูกไหม
คือสุดท้าย กินเยอะไปไม่ได้ ค่อยมาเลือกเก็บเอา
เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาจะทำอย่างพี่หนุ่มบอกก็คือเขาเขียนที่ร้านเลยว่า
ถ้าทานเนื้อเนี่ยบุฟเฟ่เนี่ยให้จำนวนสี่ถาดเท่านั้น
คือเขากำหนดมาก่อนเลยกุ้งสามถาดอะไรประมาณนี้ในราคา
เขามีกำหนดเหรอ มีมีบางร้านมีสมมุติอย่างเงี้ย
กุ้งสามถาดถาดที่สี่เนี่ยคิดอีกเจ็ดสิบบาท อะไรอย่าง เงี้ย อ่า อ่า ใช่
เขาจะมีแต่อันนี้คือมันไม่ได้มีอย่างนั้นไง เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
พอเป็นคำว่าชาบูนางในแล้วเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ย แน่นอนว่าในแต่ละร้านอะ อืม
คือมันเหมือนแบบจำเป็นที่จะต้องราคาเหมือนกัน ใช่ไหม มาตร ใช่ มาตรฐานมันต้อง ใกล้เคียง
ต้องใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยคือผมเคยทำไง
ผมเคยทำผมเคยทำขนมไม่ใช่ชาบูทำเมื่อก่อนผมทำไอซ์มอนสเตอร์ ไอซ์มอนสเตอร์ไง
อย่างเงี้ย ผมปล่อยแฟรนไชส์ไปถูกไหมฮะปล่อยแฟรนไชส์ไปปุ๊บอย่างเงี้ยสมมติว่ามีนะบางร้านเนี่ย คนไปซื้อเนี่ย สั่งน้ำแข็งอย่างเดียวซึ่งผมไม่ขายสั่งไซรัปกลับบ้านเป็นขวดธรรมดาสาขาใหญ่ไม่ขายนะแต่สาขานู้นขาย หรือแม้กระทั่งอะ วันนี้ผสยามไงเมื่อก่อนเรากินบ่อย น้ำแข็งใสๆที่สาขาเล็กขาย มไม่มีลิ้นจี่คือวันนี้ทุกผมสั่งประกาศไม่มีลิ้นจี่หมดเลย แต่มีบางร้านเอาลิ้นจี่กระป๋องมาใส่ขาย อย่างเงี้ยคือ มาตรฐานมันก็ผิดไง
โอ้โหมัน แต่มันเป็นเจ้าแรกเลยนะ ไปไกลแล้ว เจ้าแรกเพราะ อร่อยมาก
ตอนนั้นพี่เช้าไปที่สยามขายไม่ทันเลยนะ ใช่ ใช่
ขายไม่ทันค่าที่เลย ไม่ใช่สิ

ไม่ไม่ใช่ อะไรนะ

ฉันมีขนมด้วยเหรอ ไม่เขาติดปิ้งย่างแล้วนะเขาติดปิ้งย่างอยู่

อีบ้าเขาไม่เคยทำ

ของอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ขอไอ้กึ้งทำขนมเยอะ